ใครที่ชื่นชอบการแบบว่าจิบชายามเช้ายามบ่ายอะไรอย่างนี้น่าจะเหมาะมากเลย
เราจะพาไปร้านขายชาร้านนี้ค่ะคุณค่ะราคาถูกถูกถูกถูกแสนถูก
งั้นก็ให้ฟรีดีกว่าครับถ้าถูกขนาดนั้น คุณไม่ต้องให้ฟรีเราก็อยากซื้อ
ครับ ราคาขายเขาสามบาท เดี๋ยวก่อนชาสามบาท
สามบาทชาแก้วละสามบาทนั่นแหละสามบาทจริงไม่ได้โกหก
งั้นให้ฟรีดีกว่า ไม่ต้องคุณก็จ่ายตังค์เขาเถอะสามบาทคุณจะไปเอาฟรีอีกเหรอ
ร้านน้ำชานี้ชื่อว่าร้านน้ำชามะตีหวันเป็นร้านเล็กค่ะ
อยู่ในชุมชนใหญ่นะคะเป็นร้านเล็กแต่อยู่ในชุมชน
ชุมชนเขาคนเยอะย่านใหญ่เออใช่ตั้งอยู่ห่างจากสี่แยกไฟแดงคลองขุด
ตำบลละงูอำเภอละงูจังหวัดสตูนประมาณห้าสิบเมตร
อยู่ติดริมถนนเลยซึ่งเป็นที่ทำการอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน
แล้วก็เป็นร้านของนางมติหวันสะอาดอายุเจ็ดสิบสองปีนี่แหละค่ะ
นางมติหวันเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าขายชาแบบนี้มานานกว่าห้าสิบปีแล้ว
เลี้ยงลูกด้วยการขายน้ำชาตอนเช้าแบบนี้แหละ
และที่พิเศษดึงดูดลูกค้าน้ำชาให้ติดหนึบเป็นขาประจำมาตลอดเวลาอย่างยาวนาน
นี่ก็คือเรื่องของราคาขายนี่แหละคุณชนะ
เริ่มต้นขายชาตั้งแต่ราคาแก้วละหนึ่งบาท ใช่ บาทเดียวเนี่ยนะ
ขายมันแก้วหนึ่งบาทจนตอนนี้ก็ยังถูกอยู่นะคือเพิ่มมาแค่แบบอีกสองบาทอะ
คือปัจจุบันขายน้ำชาออหรือว่าชาใส่น้ำตาลโกปีออหรือว่ากาแฟใส่น้ำตาล
ราคาสามบาทเท่านั้นเองทานทั้งสิบแก้วสามสิบบาทเนี่ยกรุงเทพสามสิบบาท
ใครที่เปิดร้านขายกาแฟอยู่ตอนนี้เห็นร้านนี้ขายแก้วละสามบาทนี่กุมขมับเลยนะ
ก็คือพวกที่เป็นคล้ายชาดำกาแฟดำเนี่ยสามบาท
แต่ถ้าเป็นชานมร้อนใส่แบบนมกาแฟใส่นมอะไรอย่างนี้ที่เพิ่มนมเข้าไปก็จะหกบาท
คือถ้าย้อนไปตอนเด็กไอ้การทานกาแฟร้อนแบบนี้เวลาเขาเสิร์ฟมาในแก้วเขาจะเสิร์ฟแบบนี้แหละ
สมัยโบราณนะครับก็คือไอ้นมข้นหวานเนี่ยมันจะอยู่ตรงก้นแก้วจะไม่ได้คนให้
มันก็ขมปีสิน้องใบตองเขาต้องคนคือลูกค้าจะคนเอง
มันก็ได้อรรถรสอีกแบบหนึ่งเออเขาจะแบบเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้แหละ
แล้วก็มีขนมวางไว้ให้รับประทานกันฟรีแบบนี้นี่โดนัทเหรอเนี่ยเออเออ

น่าจะคล้ายสาระเป๋าทอดกับปลาท้องโกมากกว่านะ
ขนมถูกมากเลยขนมนี้ก็ทานฟรีแล้วก็ไปเดินไปจ่ายตังค์ด้วย
เพราะว่าขนมเขาขายเพียงห้าบาทถึงสิบบาทเท่านั้น

ถ้าเกิดคุณพกตังค์ไปห้าบาทถึงสิบบาทคุณก็ทานได้ทั้งขนมหลายชิ้น
แล้วก็ได้กาแฟหรือชาอีกแก้วหนึ่ง
คือมีตังค์ห้าบาททานได้ขนมชิ้นละสองบาทสามบาทซื้อกันไปนะคะ
สิ่งที่บอกถึงความเก่าแก่อีกอย่างก็คือหม้อที่ต้มน้ำนี่

ใช่เขาบอกว่าใช้ใบนี้ต้มมาห้าสิบปีแล้ว
จริงสิใช้มาห้าสิบปีแล้วยังอยู่ยงคงกระพันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช้ไม้ฟืนไม้ฟืนที่จุดเนี่ยจุดมาห้าสิบปีแล้ว
มันจะยาวนานอะไรขนาดนั้นเขาก็ต้องเปลี่ยนฟืนทุกวัน
ใบตอง จ้ะใช่คุณพูดถูก แต่ว่าหม้อคุณสังเกตไหม
ม่มากอะยังแบบแวววาวปกติการใช้เตาฟืนหม้อมันจะดำนะ
แต่เนี่ยหม้อเขายังใหม่มากแสดงว่าดูแลดี
ใช่ค่ะเขาบอกว่ามีแบบที่รองหม้อเพื่อไม่ให้หม้อดำหรือว่าสกปรก
ส่วนขายแบบนี้ได้กำไรหรือเปล่าเนี่ยนะมะบอกว่า
ขายถูกกว่าที่อื่นแต่ก็ได้กำไรครึ่งต่อครึ่งนะ
เฮ้ยครึ่งต่อครึ่งนะ เออนั่นน่ะสิ ครึ่งต่อครึ่งเลยเหรอ
ใครไปผ่านไปผ่านมาแถวนั้นลองไปแวะทานกาแฟของมติหวันกันดูได้นะคะ